อีกหนึ่งคดีเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครนะคะ
กรณีที่ลูกจ้างของกรทมที่ทำหน้าที่ลอกท่อในเขตภาษีเจริญเนี่ยนะคะ
ยิงอดีตแฟนเนี่ยนะคะจนกระทั่งเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ยังมีผู้ร่วมก่อเหตุคือลูกชายของฝ่ายผู้ก่อเหตุร่วมด้วย
คาดว่าสาเหตุก็มาจากปมหึงหวง

นะคะนายหนึ่งเป็นนามสมมุตินะคะซึ่งเป็นแฟนเป็นเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิต
เดินทางไปรับศพนางสาวชรินทรบุญนาคหรือแอมอายุยี่สิบห้าปี
ก็คือผู้ก่อเหตุอยู่ที่ชุมชนวัดไซเขตจอมทองกรุงเทพมหานคร
จากโรงพยาบาลสิริราชเพื่อนำมาประกอบพิธีทางศาสนา
ไปรับถึงโรงพยาบาลมาเลยนะคะ
นายหนึ่งเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุ
นางสาวแอมผู้เสียชีวิตบอกว่าจะไปรับลูกสาววัยสองขวบ
แต่นายหนึ่งแฟนใหม่เนี่ยบอกว่าอย่าไปเลยห้ามแล้วแต่ยังไงก็ไม่ฟัง
เมื่อเคยเคยสอบถามเคยพูดคุยกันนะคะกับนางสาวแอมว่า
เคยมีปัญหาอะไรไหมกับอดีตแฟนเนี่ยนะคะอดีตสามีเนี่ย
นางสาวแอมก็เคยบ่นเคยเล่าให้ฟังอยู่เหมือนกัน
โดยบอกว่าไม่อยากจะกลับไปอยู่แบบเดิมอีกแล้ว
ก็แสดงว่ามีปัญหาทางครอบครัวแบบนี้มานานเป็นความคับข้องหมองใจ
ซึ่ง ผู้สื่อข่าวก็ยังได้ไปสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้
จากแม่ของผู้เสียชีวิตคือนางแอนนามสมมุตินะคะ
แม่ของผู้เสียชีวิตยืนยันค่ะบอกว่าผู้ที่ลงมือฆ่าลูกสาว
คือนายวัชรินศรีมงคลรัฐหรือเอ็กซ์อายุสี่สิบปี
เป็นอดีตสามีนี่แหละค่ะแม่มั่นใจว่าต้องเป็นคนนี้อย่างแน่นอน
เพราะลูกสาวไม่เคยมีเรื่องกับใคร อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ
เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เกิดที่บ้านของนายเอ็กซ์ด้วย
และ ปมปัญหาที่คาดว่าก่อเหตุขึ้นมาก็เพราะว่าลูกสาวเนี่ยเลิกกับนายเอ็กซ์
เพราะทนไม่ได้ที่นายเอ็กซ์ทำร้ายร่างกายลูกสาวเป็นประจำ
ทีมข่าวไปสอบถามเพิ่มเติมไปขอข้อมูลจากทั้งสองฝ่าย
ก็คือไปคุยกับแม่ของนายเอ็กซ์ผู้ก่อเหตุนะคะ
แม่นายเอ็กซ์ก็ยอมรับกับผู้สื่อข่าวเหมือนกันบอกว่า
ลูกชายและผู้เสียชีวิตเนี่ยทะเลาะกันบ่อยครั้ง
สาเหตุเนี่ยก็มาจากความหึงหวงค่ะ
พอหึงหวงกันทะเลาะกันฝ่ายลูกชาย
ก็คือผู้ก่อเหตุเนี่ยมักจะลงมือทำร้ายร่างกายผู้เสียชีวิตเป็นประจำ
ล่าสุดเมื่อสามเดือนก่อนทำร้ายร่างกายจนกระทั่งว่า
นางสาวแอมเนี่ยเข้าโรงพยาบาลเพราะถูกมีดฟันที่แขนแล้วก็เย็บหลายเข็มเลย
คือแม่ก็เห็นเหตุการณ์รับทราบเรื่องนี้มาตลอด
แม่ของผู้ก่อเหตุเล่าให้ฟังอีกนะคะว่า
ตอนเกิดเหตุไม่มีใครอยู่บ้าน
นายเอ็กซ์เองก็ออกไปทำงานแต่เช้านะคะ
แล้วก็ ทีมข่าวเนี่ยถามอีกว่า
เอ มีพยานไหมว่านายเอ็กซ์เนี่ยออกไปทำงานอยู่ที่ทำงานตลอดเวลา
แม่พูดเลยว่าแหมเรื่องนี้ไม่มีใครกล้าเป็นพยานให้หรอก
งั้นฟังเสียงแม่ของผู้เกาะเหตุหน่อยนะคะ อย่าด่วนตัดสินใจที่เรามองไม่เห็นนะว่าเขาเป็นคนกระทำนะเพราะว่ามันก็ไม่มีคนรู้เห็น ไม่มีพยาน
นี่แหละครับในคดีนี้
ตำรวจก็พบผู้ต้องสงสัยสองรายนะครับ
ก็คือหนึ่งคือนายเอ็กซ์นะซึ่งเป็นอดีตสามีของผู้ตาย
และอีกคนนึงนะครับก็คือลูกเลี้ยงของนายเอ็กซ์
สองคนนี้น่าจะเป็นผู้ร่วมกันในการฆ่านางแอม

ดังนั้นนะครับตำรวจก็จับกลุ่มผู้ต้องสงสัยทั้งสองราย
โดยนายเอ็กซ์ผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ได้ถูกตำรวจสนบางขุนเทียน
ควบคุมไปสอบที่โรงพักตั้งแต่หลังเกิดเหตุ
แต่ตอนแรกนะเจ้าตัวยังปฏิเสธ
แต่สอบไปสอบมานายเอ็กซ์อดีตสามีของผู้ตายยอมรับสาภาพแล้วนะครับว่า
ร่วมกับนายนาบรินหรือว่าแม็กซ์ศรีมงคลรัฐอายุ ยี่สิบสาม ปี
ซึ่งเป็นลูกเลี้ยงของเขานะฮะเป็นลูกติดของภรรยาเก่าของเขา
ได้ร่วมกันก่อเหตุฆ่านางสาวชรินทร์หรือว่านางสาวแอมจริงๆนะครับ
โดยนายแม็กซ์ เป็นไม้เบื่อไม้เมากับผู้ตายมานาน
และนายแม็กซ์นี่แหละครับเป็นผู้ลงมือยิง
ส่วนเขาเป็นแค่ผู้ร่วมขบวนการฆ่านะครับ
จากนั้นชุดคลี่คลายคดีก็ต้องเชิญตัวนายแม็กซ
นายแม็กซ์ก็ยอมรับสาภาพด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
โดยเขาอ้างว่าทำไปเพราะโกรธแค้น
โกรธแทนพ่อเลี้ยงที่ถูกผู้ตายตีตัวออกห่าง
และผู้ตายผู้ตายไปคบหาชายคนใหม่ ทั้งๆที่มีลูกด้วยกันแล้วถึงสองคน
ก็เลยโกรธแค้นแทนนะครับแต่ถือว่าร่วมกันฆ่า
ก็ได้ข้อหารร่วมกันฆ่าไปรับโทษเนี่ยนะคะ
ทีนี้อาวุธที่ใช้เกาะเหตุก็คืออาวุธปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปดนะคะ
ซึ่งเป็นของกลางตอนแรกนายแม็กซ์ก็ปฏิเสธว่า
ไปทิ้งที่ไหนก็ไม่รู้แต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว
ตำรวจก็ทราบแล้วก็พาไปขุดไปค้นหาปืนตัวนี้นะคะ
ซึ่งถูกฝังดินเอาไว้ใกล้กับสถานีสูบน้ำในซอย เพชรเกษม แปดสิบไม่ใช่ โคตรโหด เลยพี่
ซึ่งก็เป็นสถานที่ทำงานของนายเอ็กซ์นั่นแหละ
นายแม็กซ์ผู้ที่ลั่นไกเนี่ยนะคะเขาก็ยอมรับว่าวันเกิดเหตุ
ได้รับคำสั่งจากนายเอ็กซ์ผู้เป็นพ่อนะคะซึ่งถือว่าเป็นผู้ร่วมก่อเหตุเนี่ย
โดยพ่อวางแผนนัดผู้ตายมาหาที่บ้าน
แล้วพ่อก็มอบปืนที่ซื้อหามาได้ในราคา หกพันห้าร้อย บาท
มอบให้นายแม็กซ์ให้นายแม็กซ์เป็นคนลั่นไก่
นายแม็กซ์ก็โกรธแค้นอยู่แล้วด้วยก็เลยตัดสินใจทำตามคำสั่งของพ่อ
พอยิงผู้ตายแล้วนะคะก็นำปืนไปฝังดิน
แล้วก็ย้อนกลับเข้าไปในบ้านทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จนกระทั่งตำรวจสืบทราบแล้วก็เชิญตัวมาสอบที่โรงพัก
รายละเอียดของคดีนี้นะคะยังคงมีต่อเนื่อง
โดยวันนี้จะมีการแถลงอย่างเป็นทางการในช่วงสายนี่แหละค่ะ

สรุปก็คือคดีนี้นะตัวลูกเลี้ยงเองโกรธแค้นแทนพ่อเลี้ยง
ที่พ่อเลี้ยงถูกสาวทิ้งนะครับก็เลยก่อเหตุยิงนะฮะทั้ง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวลูกเลี้ยงเองก็เป็นไม้เบื่อ
ไม้เมากับสาวคนนั้นอยู่แล้วด้วยนะครับ